เจ็ดนาฬิกากับอีกสองนาทีกลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ
เมื่อวานนี้วงการบันเทิงได้สูญเสียนักแสดงไปอีกหนึ่งท่านนะคะ
นั่นก็คือคุณบีมประพังกรด้วยวัย ยี่สิบห้า ปี ตามข่าวที่ออกมาในตอนแรกเนี่ย
ก็เป็นการเสียชีวิตที่ปริศนายังไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ว่าเกิดจากอะไรหลับไปเฉยแต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากโรคไหลตายนะคะ
นี่แหละค่ะคุณบีมประพังกรเริกเฉลิมพฤษพระเอกจากซีรีส์เคว้งนะคะ
เสียชีวิตด้วยวัย ยี่สิบห้า ปีเมื่อวานนี้ค่ะผู้จัดการส่วนตัวเปิดเผยบอกว่า
บีมนั้นพักอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวแล้วก็นอนหลับไปครอบครัวติดต่อไม่ได้ค่ะ
นึกเอกใจก็เลยไปหาที่คอนโดเห็นนอนอยู่ก็พยายามจะปลุกแต่ว่าคุณบีมไม่ตื่น
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วพยายามจะกู้ชีพแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ทันนะคะ
และถ้าเราย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ก่อนที่คุณบีมจะเสียชีวิตหนึ่งวันคือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ย
ก็คุณบีมเนี่ยเตะบอลนะคะนานสองชั่วโมงแล้วก็ไปทานข้าวที่ร้านข้าวต้ม
หลังจากนั้นเข้าพักที่คอนโด แล้วก็มีข่าวว่าเสียชีวิตในวันต่อมาคือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ
เบื้องต้นทางทีมแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากอาการหัวใจล้มเหลว
แต่ว่าก็ต้องรอผลการชนะสูตรนี่เป็นคลิปช่วงที่เขาไปเตะบอล
ก่อนที่จะไปทานข้าวแล้วก็หลับแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องรอผลการชนสูตรเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบีมเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง
และผลชนสูตรอย่างละเอียดคาดว่าน่าจะออกมาภายในสามสัปดาห์นี้ค่ะ
โดยเฉพาะโพสต์ที่มีการร้องเพลงบีมร้องเพลงรักคุณเข้าอีกแล้วนะคะ
แล้วในคลิปนี้เนี่ยตอนที่ร้องเพลงก็เป็นคลิปที่ใช้โทนสีขาวดำค่ะ เนี่ย อื
แฟนก็มาคอมเมนต์ในคลิปนี้กันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ถึงหม่อนไหวโดยไม่มีวันที่จะคืน
ถือว่าเป็นวันเศร้าอีกวันหนึ่งเลยอะนะคะใช่คือถือว่า
สูญเสียนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งคนเลยล่ะนะคะ
บีมเนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยผลงานชิ้นแรกในซีรีส์
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์รับบทเป็นปราบภัยนะคะ
แล้วที่เห็นภาพคู่อันนี้ก็คือว่าเรากำลังจะได้ชมนะคะ
ซีรีส์สิบสามหมูป่า
ในเวอร์ชั่นที่บีมเนี่ยรับบทเป็นตัวเอกก็คือโค้ชเอกนะครับ
กบกับยายาอุรัสยาเลยล่ะนะคะ
โอ้โหคือเสียดายเลยนะคะคือรับบทเด่นด้วย
แล้วก็ประกบดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ
ขณะที่นักแสดงสาวแพชยานิดเพื่อนสนิทของบีมประพังกร

เปิดใจกับไทยรัฐบันเทิงคือเปิดใจไปน้ำตาก็คลอด้วยนะคะ
บอกช็อกช็อกกับเรื่องนี้ค่ะ
จะโทรนัดกันไปกินอาหารญี่ปุ่นสัปดาห์หน้านี้เองนะคะ
แล้วก็ชื่นชมบีมบอกว่าเป็นคนที่เก่งและตั้งใจ
ตั้งใจทำงานตั้งใจทำทุกอย่างมาก
แต่ตนเองเป็นคนปากหนักไม่เคยชมเพื่อนต่อหน้า
ว่าเขามีความสามารถขนาดไหนค่ะ

คุยกับตัวเองว่าแบบเออวีมึงเบี้ยวนัดกูนะอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักตอนที่ร่วมงานกันนะ คือมันเป็นคนที่แบบ

อยากขอโทษมันที่แบบเป็นคนปากหนักมาโดยตลอด
ไม่เคยชมมันเลยว่าจริงๆแล้วมันแบบ มันเป็นคนเก่งมากเลยอย่างเงี้ย คุณแพทชยานิตนะคะ เนี่ยค่ะก็ถ่ายทำซีรีส์เคว้งด้วยกันแล้วนี่เป็นภาพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะซึ่งครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพที่วัดเทพลีลาก็เป็นพิธีภายในนะคะมีเฉพาะครอบครัวและคนสนิทร่วมพิธีกันท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะสื่อมวลชนเนี่ยคือเพื่อนก็แบบ
ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในศาลาพิธีนะคะ ส่วนพิธีสวดพระอภิธรรมคืนนี้ทางครอบครัวเป็นเจ้าภาพ แล้วก็จะมี
กิจวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ